หมูบ้างแต่ไอ้ที่พูดมาไม่มีอันไหนง่ายเลยนะ
เพราะอะไรเจอขบวนการใหม่ใหญ่กว่าเดิมมี
เป็นนักการเมืองนะเป็นนักการเมืองระดับประเทศ
ทำหน้าที่เคลียร์ทางให้ให้มันผ่านได้สะดวก
พูดถึงอะไรหมูเถื่อนคุณผู้ชม

ไปเจอในทุนหมูเถื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคน
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะทางด้านรักษาการรักษาราชการแทน
ก็คือพันธุ์ตำรวจตรียุทธนาแพร่ดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ท่านได้ร่วมประชุมกับคณะพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อน
นำโดยพันธุ์ตำรวจตรี ณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
คดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
และในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อน
เพื่อที่จะประชุมเพื่ออะไรกำหนดแนวทางการทำสำนวนคดีหมูเถื่อน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจตรีณัฐพลเนี่ยท่านเปิดเผย
บอกว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีมติ ให้ขยายคดีพิเศษออกไปเป็นสิบคดี
ในจำนวนนี้มี เก้า คดีที่ขยายผลมาจากการจับกุมบริษัทชิปปิ้ง สิบ บริษัทที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
และพนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหาหนึ่งคนเป็นนายทุนอีกบริษัทมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
แล้วจากการสืบสวนพบว่า สิบ บริษัทนี้นำเข้าหมูเถื่อนมานะ
ตั้งแต่ปี หกสี่ นะคุณผู้ชม ทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้
จนศุลกากรมาพบว่ามีหมูเถื่อนตกค้างไอ้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง
แปลว่าก่อนหน้านี้นี่คือมันมากมายมหาศาล
ตกค้างอยู่ที่ท่าเรือแหลมชะบัง นอกเหนือจากไอ้ร้อยหกสิบเอ็ดตู้นะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีเนี่ยก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยถูกจับกุมมาก่อน
เขาขยายผลมาจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ไปรู้ไงว่าองค์กรอาชญากรรมกลุ่มนี้มันใหญ่กว่ากลุ่มที่ผ่านมาอีกนะ
บริษัทเอกชนเพียบเลยมีเจ้าหน้าที่รัฐมีข้าราชการฝ่ายการเมือง
ข้าราชการประจำมาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียน
เป็นหลักพันล้านบาท
ขณะที่ทางด้านนายไทยกรพลสุวรรณก็ได้ไปยื่นหนังสือให้ประธานกรรมาธิการการเกษ
เพราะว่าตามขั้นตอนทางกฎหมายต้องทำลายทิ้งใช่ไหม

ใช้วิธีการทำลายเนื้อหมูเถื่อนทิ้งโดยการฝังกลบในทางลับ
ไม่บอกด้วยว่าฝังที่ไหนไม่บอกด้วยว่าฝังไปเท่าไหร่

อันนี้คือสิ่งที่คนตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตนะคะ
นี่สินะที่บอกว่าพฤติกรรมส่อพิรุษเนี่ยนะ